คุณลุงคนนี้เนี่ยป่วยเป็นวรรณโรคแล้วก็โรคปอด

อยู่โรงพยาบาลจนญาติไปบอกว่าหมอ
ขอเอาพ่อกลับมาที่บ้านได้ไหม
หมอแบบญาติญาติต้องทำใจนะ
ญาติต้องทำใจก็ให้กลับไปใช้ชีวิตช่วงสุดท้าย

ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านลูกสาวจับมือพ่อ
จากที่พ่อนอนนิ่งกระดิกนิ้วได้

ขอกินน้ำหน่อยสิคอแห้งเหลือเกิน

ไม่แว่วลุกขึ้นมานั่งแล้วพูดเลย

คือที่บ้านคุณเขาเตรียมงานศพ

เป็นวาระสุดท้ายแล้ว ล่ะ อืม ถูก ต้อง อ๋อพ่อเหรอ

ไอ้บุญที่มันตายไปมาสิบปีก่อนพาพ่อไปเที่ยวป่าช้ามา

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นนะ

พาลุงน้อยลุงน้อยสอนเดชอายุหกสิบสามแล้วล่ะ
พากลับบ้านที่เสนางคณิคมที่อำนาจเจริญค่ะ
คือตอนนั้นน่ะอาการลุงหนักมากแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
คุณหมอก็ให้มาใช้ชีวิตบั้นปลายที่บ้าน
มีญาติญาติอยู่ด้วยละกันญาติญาติก็ทำใจจัดงานศพแล้ว
แล้วเราไปคุยกับคุณป้าเพ็ญสอนเดชภรรยาของลุงน้อยนี่แหละ
ป้าเล่าให้ฟังว่าโอ๊ยลุงแกเนี่ยนะป่วยเป็นวรรณโรคเป็นโรคปอด
ก็พาไปที่โรงพยาบาลเสนางคณิคม แล้วก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญ
หมอรักษาจนอาการมันทรงแล้วทีนี้ลุงแกก็มีอาการซุดอะ
อาการแทรกซ้อนมาอีกเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือดทีนี้ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงจ้ะ
อะพากลับบ้านละกันแล้วก็มีสายยางมีเครื่องช่วยหายใจญาติญาติ
พอมาถึงดูสินี่ภาพเอาให้ดูเตรียมงานศพเอาไว้แล้วอะ
แต่พอมาถึงบ้านลุงแกจับมือลูกสาวนะแล้วลุงแกก็กระดิกมือขอกินน้ำอัดลม
บอกว่าคอแห้งลูกสาวก็เอาใส่ไซลิงค์ให้ดื่ม
จู่ลุงแกลุกขึ้นมานั่งเลยทุกคนก็ตกใจว่าเอ้ยลุงตายแล้วฟื้นเหรอหรือยังไง
ลุงไปเที่ยวป่าช้ามาแล้วเจอกับไอ้บุญเพื่อนรักนี่แหละ

แล้วมีคนมาบอกกับลุงบอกว่าลุง
ลุงยังไม่ถึงคาดกลับไปก่อน
บุญเพื่อนที่ตายไปสิบกว่าปีเนี่ยนะ

เดินมาส่งลุงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสามวันค่อยมารับนะ
แปลว่าอะไรอีกสามวันจะมาเอาชีวิตของลุงไปเหรอ
คุณผู้ชมพี่เบิร์ดดอมแล้วเนี่ย

ลุงก็ยังปกติยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่ไงเขาก็เลยเรียกว่าลุงน้อยตายแล้วฟื้น

นักข่าวของเราไปหาลุงน้อยมาเมื่อวาน

อุ้ย เฮ้ย คนเดียวกันกับที่นอนแมพอยู่บนเตียง อ้าว
แล้วก็มีสายห้อยละโยงระยาง

ดูยังไงก็ดูไม่ออกว่าท่านกำลังจะจากไปเลยนะ
ผอมอะผอมใช่ แต่นี่ลุกเดินให้ดูเลย ใช่

แต่พี่เบิร์ตดูจังหวะการเดินจังหวะการก้าวเท้า
ไม่ได้กระย่องกระแย่ง
แบบคนที่นอนอยู่บนเตียงตอนต้นข่าวที่เราเอาให้ดูเลยค่ะ
เนี่ยไม่ได้มีอาการหอบเหมือนสองสามวันก่อนด้วย
แต่ลุงก็อาจจะพูดอะไรเยอะไม่ได้มาก

ท่อ เออแล้วคอก็จะแบบ
ใช่ก็จะเจ็บใส่ท่อช่วยหายใจอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมภาพซ้ายกับขวานี่คือคนคนเดียวกันนะคะ

ลูกสาวลุงบอกแบบนี้พอพ่อฟื้นมานะนะ
ก็ผลัดกันเฝ้าพ่อตลอดสามคืนเลยกลัวไง

โอ้ยนี่ให้หมอพรามมาทำพิธีบายสีสู่ขวัญ